ตายายชาวกาลสินยังคงเฝ้ารออย่างมีความหวัง
ว่าจะได้รับเท่ากระดูกของหลานสาวสองคน
หลังจากที่ได้รับเท่ากระดูกของลูกสาวกลับมาเมื่อสามวันก่อน
ถูกสามีชาวเยอรมันฆาตกรรมพร้อมลูกสาวรวมสามศพ
ยกมือไหว้ขอบคุณกรมการกงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศ

สามารถนำเท่ากระดูกของลูกสาวกลับมาบ้านเกิด
ในจังหวัดกาลสินได้สำเร็จเมื่อสามวันก่อน
ทำกลางการให้กำลังใจของญาติพี่น้อง
นายจำหลัดและนางแดงพ่อแม่ของนางละมัยเล่าว่า
ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียที่เกิดขึ้น
ตอนแรกตั้งใจเดินทางไปกรมการกงศูนย์ในกรุงเทพ
เพื่อรอรับเท่ากระดูกของลูกและหลานกลับบ้านพร้อมกัน
แต่กลับรับได้เพียงเท่ากระดูกของลูกสาวเท่านั้น

สาเหตุที่ยังไม่สามารถนำเท่ากระดูกของหลานสาวทั้งสองคนกลับมาได้
เพราะอยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เนื่องจากนายอันโทนิโอ ลูกเขยชาวเยอรมัน
ที่ก่อเหตุในครั้งนี้ได้ออกมาคัดค้านและอ้างสิทธิ์ในเท่ากระดูก
โดยอ้างว่าได้จดทะเบียนรับทั้งคู่เป็นบุตรบุญธรรมแล้ว
และมีสิทธิประโยชน์จากการเสียชีวิตของเด็กในครั้งนี้
แต่ครอบครัวนางระมัยได้เตรียมจุดตั้งอัฐิไว้
หล่อใส่เท่ากระดูกเอาไว้แล้ว
หวังให้ทั้งสามแม่ลูกมีโอกาสกลับภูมิลำเนา

สิเป็นแบบใดแม่ก็ได้เบิด
อยากได้เงินได้ทองมันก็เอาไปโลด
แม่อยากได้แต่กระดูกลูกคืนมาเฮ็ดตามประเพณี
คดีสะเทือนขวัญฆาตกรรมสามแม่ลูก
ชาวกาลสินในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
หลัง สิบเอ็ด ปีก่อน นางละมัย ลูบิโน
ได้บินลัดฟ้าไปใช้ชีวิตกับนายอันโทนิโอ
สามีที่ประเทศเยอรมนี
โดยรับนางสาวสุคลธรัฐล่มสบาย
และเด็กหญิงสุดารัฐแสนบุตร
ลูกติดจากสามีคนไทยของนางละมัยไปเป็นบุตรบุญธรรม
แต่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกีบกุหลาบ

กระทั่งวันเกิดเหตุนายอันโทนิโอคว้าขวาน
บุกเข้าไปฆ่านางละมัยและลูกสาวคนโตขณะนอนหลับ
ส่วนลูกสาวคนเล็กถูกฆาตกรรม

โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัย ทีมข่าวไทยรัฐทีวี